วันนี้แหมก็ได้ออกมาชมวิวทะลงทะเลบ้าง

แต่ว่ามีญาติของหนึ่งคนไปเช็ครายชื่อหน่อยสิว่ามีหลานเขากลับมาไหม
จะเป็นสามคนที่ตกค้างอยู่ที่จีนหรือเปล่าก็ยังไม่ทราบ
ติดตามพร้อมกันกับคุณสิริวัณรักษัตริย์นะฮะรายงานสดมาจากหน้าอาคารรับรองสัตหีบที่อ่าวดงตาล

ซึ่งญาติบางคนนะคะก็เปิดเผยว่า

วันพรุ่งนี้จะมีการเปิดให้พูดคุยเยี่ยมกันผ่านวีดีโอคอร์ค่ะ
โดยวันนี้นะคะห้ามไม่ให้สื่อมวลชนเข้ามาในรอบพื้นที่
เพื่อที่จะถ่ายภาพที่บริเวณด้านหน้าอาคารบ้านพักค่ะ
มาดูบรรยากาศที่ศูนย์ติดตามเหตุการณ์พาคนไทยกลับบ้านก่อนนะคะ
ซึ่งตลอดทั้งวันค่ะยังคงมีการเตรียมความพร้อม
และอำนวยความสะดวกให้กับญาติของทั้งหนึ่งร้อยสามสิบสี่คน
ที่อยู่ในความดูแลของบ้านพักรับรองอ่าวดงตานค่ะ
ขณะเดียวกันนะคะวันนี้ก็มีนางปันธาชนิดชัยยูอุปถัมภ์ค่ะ
ญาติของนักศึกษาสาววัย ยี่สิบสาม ปี
ที่กลับจากอูฮันเดินทางมาที่ศูนย์เช่นกันค่ะ
เพื่อขอตรวจรายชื่อคนไทยที่เดินทางมาทั้งหนึ่งร้อยสามสิบแปดคนว่า
มีหลานสาวเดินทางมาด้วยหรือไม่ค่ะ
เพราะทราบจากข่าวว่ามีคนไทยสามคนไม่ได้เดินทางกลับมาด้วย
จึงกลัวว่าหลานสาวจะเป็นหนึ่งในสามคนที่ถูกคัดออกก่อนขึ้นเครื่อง
เพราะหลังจากพูดคุยกันครั้งสุดท้ายที่สนามบินอูฮัน
จากนั้นก็ขาดการติดต่อจึงมาเช็คชื่อ
เพื่อให้เกิดความมั่นใจกับครอบครัวค่ะ
รู้ว่าน้องลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วจะมาแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อยู่นี่สิบสี่วันกลัวจะไม่มีเสื้อผ้าเปลี่ยนนะก็เลยเอาให้เตรียมเสื้อผ้ามาให้

รู้ว่าน้องลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วจะมาแล้ว ก่อนจะขึ้นเครื่องที่นู่น
นี่คุยกันสุดท้ายที่สนามบินแล้วก็ติดต่อนางไม่ได้อีกเลย

ตอนที่น้องอยู่ที่นู่นตอนที่คุยกันตลอดค่ะ

และหลังจากเข้าไปขอตรวจรายชื่อ นานกว่าชั่วโมงนะคะนางปัณฑาชนิด
ก็เดินออกมาจากห้องรับรองญาติด้วยสีหน้าไม่แจ่มใสค่ะ
พร้อมกับระบุสั้นว่าวันนี้ยังไม่ได้ตรวจรายชื่อ
เพราะเจ้าหน้าที่บอกให้รอเพียงอย่างเดียวค่ะ
ส่วนบรรยากาศที่หน้าบ้านพักรับรองอ่าวดงตานยังคงมีการควบคุมพื้นที่อย่างเข้มงวดค่ะ
มีการล้อมรั้วสังกษีสองชั้นห้ามไม่ให้บุคคลที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเข้าหรือออกค่ะ
พร้อมกับได้รับคำยืนยันว่าทั้งหนึ่งร้อยสามสิบสี่คนที่อยู่ในพื้นที่บ้านพักไม่สามารถเดินออกมานอกรั้วสังกะสีที่ปิดล้อมได้

มีบางคนเดินออกมาชมวิวและพูดคุยกันบริเวณระเบียงอาคารบ้านพักอาคารที่เจ็ดค่ะซึ่งก็ มีท่าทีผ่อนคลายนะคะ
พร้อมกันนี้ค่ะในวันพรุ่งนี้นะคะก็มีความเป็นไปได้ว่า
ทางศูนย์นะคะจะเปิดให้ญาติ ของทั้ง หนึ่งร้อยสามสิบสี่ คนที่วันนี้ค่ะบางส่วนก็มา

ค่ะผ่านการแถลงข่าวกับสื่อมวลชนค่ะ
ในวันพรุ่งนี้นะคะทางศูนย์ติดตามเหตุการณ์ก็

เปิดให้ญาติของทั้งหนึ่งร้อยสามสิบสี่คน

ที่เกิดขึ้นที่ฐานทัพเรือสัตหีบที่โรงพยาบาลอาภากรสิริพงศ์นะคะ
สิริวัณรักษัตริย์ข่าวเทวรัฐทีวีรายงานจากฐานทัพเรือสัตหีบค่ะ